อย่างที่คุณผู้ชมได้ชมคลิปกันไปเมื่อสักครู่นี้

อยากจะมีลูกในภายในเร็วนี้

ตอนนี้กำลังจะมีแล้วนะคะ
ไปชมคลิปกันอีกครั้งค่ะคุณผู้ชม

ขอเป็นที่หนึ่งในใจก็พอ

ส่แหวนให้ ทางซ้าย

ดีที่ทำให้นักแสดงสาวสายสตรอง

ยิ้มแก้มแตกอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
หลังจากถูกแฟนนุ่มนักซิ่งชื่อดัง

หวานหยดขึ้นแทร็กระดับโลกของสนาม

พร้อมกับยื่นนิ้วนางข้างซ้ายให้ฝ่ายชาย
แหวนตีตราจองแบบไม่ต้องเสียเวลา

ท่ามกลางเสียงโหร้องยินดีของเพื่อนๆ

โดยหลังจากนั้นนะคะนักแสดงสาวก็ได้
โพสต์ภาพโมเมนต์แห่งความประทับใจนี้

เข้าตำราตามสำนวนไทยที่ว่า

เพราะว่าก่อนหน้านี้สาวแพทย์ต้องเผชิญ

โดยเฉพาะกับการจากไปอย่างไม่มีวันกลับ
ของคุณพ่อเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
จนทำให้เธอนั้นตัดสินใจวางแพลน

เพื่อจะได้ทันให้คุณแม่ได้อุ้มหลานนั่นเองค่ะ